มาดูว่ารถตู้คันนี้มาจากไหนจะไปไหน

คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยสิคะว่าเป็นรถตู้สายไหนกันแน่
เขาเพลียง่วงแต่ไม่ใช่หลับนะ

ขับย้อนสอนจนไปชนคันอื่น
เอาเป็นยังไงและสุดท้ายจุดจบเป็นยังไงดูพร้อมกันค่ะ
นี่มาได้ยังไงฮะ

ขับย้อนสอนมาจากร่มเกล้านะครับ
แล้วก็มาจอดพักหลบอยู่นี่

เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมา

ผมตามให้แค่นี้แหละ

แอบหลับอยู่นี่เอง
คุณรถตู้คันนี้มันเป็นเส้นที่ผ่านบ้าน

ใช่นี่คือรถตู้สายเคหะชุมชนร่มกล้าวบางกะปินะคะ
เลขทะเบียนเห็นชัดไปแล้วล่ะเมื่อกี้ หนึ่งหก สองเจ็ดครับ

เขาขับสวนเลนมาบนถนนลาดพร้าว

มาตลอดทางแล้วก็ไปชนมาตั้งหลายคันแล้วด้วย
กล้องหน้ารถเห็นพฤติกรรมการขับย้อน
สอนแล้วเขาเอามือถือเนี่ยถ่ายตามไปจนถึงเห็นร่องรอย
เฉียวชนหน้ารถแล้วก็ไปดูตัวคนขับนอนหลับปุ๋ยอยู่ในรถนะคะ
ไม่รู้ว่าเพลียง่วงเลยออกไปขับย้อนสอนแล้วไปเฉียวรถคันอื่นหรือเปล่า

จะตื่นหรือเปล่าขยับตัว เขาแค่ขยับตัวเฉย

แล้วคนที่ถ่ายเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้ตำรวจมาจัดการละกัน

โดยเฉพาะในเพจเฮียขับรถนะคะ

ก็ เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็มีข้อความบอกว่าสงสัยจะมีคนตกงาน
นี่ไงคงไม่ต้องอธิบายมากนะ

ก็เอาคลิปนี้ไปจัดการได้ตามอัธยาศัย
แต่ชาวเน็ตหลายคนเขาก็รู้สึกเหมือนดิฉันเลย
คือเอ๊ะถ้าเกิดเพลียง่วงมันก็ต้องไปหลับไม่ใช่เหรอ

ตอนนั้นไม่มีสติหรืออะไรยังไง
ไม่รู้อะ เออ อืม หรือเมาหรือว่าอะไร เออแล้วมีผู้โดยสารอยู่ในรถไหม
นะฮะก็ต้องตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ